คุณผู้ชมคะภารกิจครั้งนี้เนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่าย
เหมือนอย่างที่คุณผู้ชมส่งข้อความมานั่นแหละบอกว่าน้ำที่ไหลแรงที่สุดก็คือน้ำใจนั่นเอง
เราเห็นน้ำใจจากทั้งชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ชาวบ้านที่เขาอยู่ต่างถิ่น
ก็เอาภูมิปัญญาชาวบ้านมาใช้ในการช่วยภารกิจครั้งนี้
ไม่ว่าจะเป็นการปิดตาน้ำหรือว่าการนำเครื่องสูบน้ำพญานาคมา
ทีนี้ไปดูปฏิบัติการในครั้งนี้เนี่ยนะคะอย่างชาวบ้านกลุ่มนี้เป็นชาวบ้าน
บ้านดงหมู่สองตำบลโป่งงามอำเภอแม่สาย
กลุ่มนี้เขาออกตระเวนนะเดินไปหาช่องทางน้ำต่างๆแบบ นี้ค่ะครับ
ว่าเอ๊ะน้ำจากตรงไหนที่มันไหลเข้าถ้ำแล้วเขาใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านยังไงรู้ไหมคุณ
เอาแกลบเนี่ยโรยไปตามทางน้ำแล้วก็ไปดูว่าแกลบเหล่านี้
มันไปทะลุลงไปในถ้ำหลวงหรือเปล่า
พอรู้ว่ามันเข้าในถ้ำหลวงก็เลยกลับมาแล้วก็ปิดจุดน้ำตรงนี้
เริ่มไปทำงานกันวันแรกก็คือ ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะ
พอหาตาน้ำพบแล้วปิดตาน้ำแล้วก็เร่งผันน้ำไปยังพื้นที่โล่ง
ในบริเวณที่เมื่อก่อนเคยมีการผันน้ำเข้าไปในไร่ยาสูบ
การทำงานของเขาคนมา สี่ร้อยห้าสิบ คนนะมาจากทั้งชาวบ้าน ครับ
จากโรงเรียนวัดถ้ำป่าวิทยาคม จากอาชีวศึกษาแม่สาย
แล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้าน คือที่เห็นเนี่ยค่ะแบกท่อที่ได้รับจากบริษัทเชฟรอนเนี่ยสิบสองท่อ
เอาไปในจุดที่จะต้องวางท่อ แล้วก็ต่อระบายน้ำออกจากถ้ำหลวง ครับ
อันนี้เหมือนเป็นการบายพาสนะ ค่ะแล้วก็บอกว่าวิธีการตรงนี้
สามารถที่จะลดระดับน้ำตามที่กรมทรัพยากรน้ำบาดานบอก
คือชั่วโมงละหนึ่งเซน หลังจากนั้นเนี่ยน้ำก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ
เปิดทางให้การเข้าไปช่วยทีมหมูป่าทำได้สะดวกขึ้น
แปลว่าชาวบ้านกลุ่มนี้เขาก็ทำทั้งปิดทางทั้งบายพาสคือทำทุกอย่างเลยจริงๆอะค่ะ
ซึ่งนายนเรศปินตาวงผู้ใหญ่บ้านดงหมู่สองถือว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเลยนะ
บอกว่าภูมิใจมากเลยที่ได้ช่วยเหลือภารกิจครั้งนี้
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าการทำงานแบบปิดทองหลังพระเนี่ย
เป็นการทำความดีด้วยใจ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็มีในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นแบบอย่าง
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องไปบอกให้คนอื่นรู้หรอกแต่อย่างน้อยดีใจที่ได้ช่วยเหลือเด็ก
และที่สำคัญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เห็นถึงความดีนี้
ฝากคำชมเชยมาขอบคุณชาวบ้านทุกคนด้วย อันนี้เป็นชาวบ้านในพื้นที่
เขาบอกว่าภารกิจนี้นะมีคนทำงานที่เรายังไม่เคยเห็นอีกเยอะเลย
คนทำงานที่เราไม่เคยเห็นหน้าแต่เขาทำงานจริง
ใช่ค่ะอย่างคุณเครื่องปั่นไฟเครื่องสูบน้ำพญานาคเครื่องปั่นไฟพวกนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
อย่างทีมนี้ค่ะเป็นทีมของนายชะลอเกิดปั้นอยู่หมู่หก
อยู่ตำบลยกระบัดอำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาคร
เป็นเจ้าของเต็นต์ชะลอยกระบัดแล้วก็เครื่องปั่นไฟรองชะลอกระแส
เขาก็เอามาทั้งเครื่องปั่นไฟมาสามเครื่องแล้วก็เอาท่อสูบน้ำพญานาคมาด้วย
คุณชะลอก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้ง
ตอนน้ำท่วมปี ห้าสี่ เขาก็เอาเครื่องสูบน้ำพญานาคเนี่ยค่ะ
ไปช่วยในพื้นที่สมุทรสาครแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ตอนนั้นระดับน้ำก็ลดลงจนมารู้ข่าวทีมหมูป่า
แล้วก็เห็นว่าภารกิจครั้งนี้มันเป็นไปได้ยาก

ก็เลยมีการส่งเครื่องปั่นไฟส่งท่อสูบน้ำพญานาค
แล้วก็ส่งทีมงานมาช่วยเหลือทันที
โดยคุณพี่ชะลอบอกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก
ได้เห็นพลังได้เห็นน้ำใจของคนทุกฝ่ายจริงนะคะ

พอปฏิบัติภารกิจนำน้อง
แล้วก็โค้ชออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยแล้ว
ทีมงานท่อซิ่งพญานาคเนี่ยนะ
เขายังบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไม่ต้องกลัว

ยังคงอยู่ยังช่วยเหลือสูบน้ำออกจากพื้นที่เกษตรกรรมก่อน

เพราะว่าพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาใช้
เป็นพื้นที่ในการรองรับน้ำ ห้าพัน กว่าไร่

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะสูบน้ำออกจากพื้นที่ตรงนี้ให้หมด

ก็ทั้งอุปกรณ์ต่างมากมาย

ในการที่จะปฏิบัติภารกิจให้แล้วเสร็จนะครับ